คุณผู้ชมคะสำหรับขั้นตอนสำคัญนะคะในพระราชพิธีบรมราชาภิเษก
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ
หลังจากรัชกาลที่สิบทรงรับการส่งพระมรุธาพิเศษ
การถวายน้ำอภิเษกและทรงรับการถวายสิริราชสมบัติ
เป็นพระมหากษัตริย์โดยสมบูรณ์ค่ะ
จะเสด็จพระราชดำเนินเลียบพระนครไปยังพระอารามหลวงสำคัญ
สามแห่งในกรุงเทพนะคะติดตามเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
เสด็จพระราชดำเนินเรียบพระนคร
โดยริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศพยุหยาตราทางสถลมาก
เป็นหนึ่งขั้นตอนสำคัญในการพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
เพื่อให้ประชาชนได้เฝ้าทุลอองทุลีพระบาทรับเสด็จอย่างใกล้ชิด
ซึ่งตามหมายกำหนดการของวันที่ห้าพฤษภาคม
เริ่มในเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จพระราชดำเนิน
ไปยังพระอารามหลวงสำคัญสามแห่ง
ประกอบด้วย วัดบวรนิเวศวิหาร วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม
และวัดพระเชตุพลวิมลมังคลาราม เพื่อทรงสักการะพระพุทธรูปสำคัญ
และถวายราชศักระพระบรมราชสรีรางคารสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราช
ในราชการต่างที่ประดิษฐานณวัดทั้งสามแห่ง
วัดบวรนิเวศวิหาร พระอารามหลวงชั้นเอก หนึ่งในวัดสำคัญของกรุงเทพ
มหานคร ซึ่งเมื่อในอดีตพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่
และได้เสด็จพระราชดำเนินมาประทับที่วัดนี้ก่อนเสด็จขึ้นครองราช
นอกจากนี้ยังมีพระมหากษัตริย์อีกหลายพระองค์ทั้งรัชกาลที่เจ็ดและรัชกาลที่เก้า
ต่างเคยประทับจำพรรษาขณะทรงพระผนวดที่วัดแห่งนี้เช่นกัน
ย้อนไปเมื่อพุทธศักราชสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด
เมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงดำรงพระบรมราชอิสริยยศแห่งมกุฎราชกุมาร
ก่อนที่จะทรงราชเป็นพระมหากษัตริย์ลำดับที่สิบแห่งราชวงศ์จักรี
ทรงพระผนวดณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม
และได้เสด็จพระราชดำเนินมาประทับณพระตำหนักปัญญาวัดบวรนิเวศวิหาร
เป็นเวลา สิบห้า วัน แล้วจึงทรงลาพระผนวดในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช
นับได้ว่าวัดบวรนิเวศวิหารมีความเกี่ยวเนื่องผูกพันกับพระมหากษัตริย์ในราชวงศ์จักรีต่อเนื่องมาเป็นเวลานาน
นอกจากนี้วัดบวรนิเวศวิหารนับเป็นพระอารามหลวงที่ใช้ประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษก
มาตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่สี่จวบจนปัจจุบัน
ถนนบ้านเมืองยังไม่เรียบร้อยนะครับก็มีการสถลมาศไปเพียงวัดพระเชตุพน
แล้วก็มาทางชลมาศครับมาที่วัดบวรนิเวศวิหารและวัดอรุณราชวรารามครับ
นับแต่นั้นมานะครับในสมัยรัชกาลที่ห้า
ก็มีการเสด็จเรียบพระนครทางชลมาศครับมาทางเรือเหมือนเดิม
มานมัสการพระพุทธชินสีห์ที่วัดบวรนิเวศวิหารครับ
แล้วก็รัชกาลที่หกเป็นรัชกาลแรกที่เริ่มสถลมาตร

นะครับ รัชกาลที่ หก รัชกาลที่ เจ็ด สถลมาศมาวัดบวรนิเวศครับ
แต่รัชกาลที่เก้าในคราวบรมราชาภิเษก
เป็นพิธีแบบย่นย่อไม่ได้สถลมาตรนะครับ
แต่ว่าจะมาในคราวพระราชพิธี
เฉลิมพระชนมพรรษาครบสามรอบนะครับในปี สองพัน
รัฐบาลทูลเชิญให้มีการสถลมาตรอีกครั้งหนึ่ง
ในการพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ
เสด็จพระราชดำเนินมายังวัดบวรนิเวศวิหาร
เพื่อทรงสักการะพระพุทธชินศรี
สมเด็จพระบูรพมหากษัตริย์ในรัชกาลที่หกและในรัชกาลที่
เก้า วัดราชบพิตรสถิตมหาศรีมาราม
ถือเป็นพระอารามหลวงประจำรัชกาลที่ห้าและรัชกาลที่เจ็ด
ซึ่งรัชกาลที่ห้าทรงพระกรุณาโปรดกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้น
มีพระมหาเจดีเป็นศูนย์กลางของวัด
ประดับด้วยกระเบื้องเคลือบเบนจรงอย่างวิจิตประนีต
ส่วนพระอุโบสถภายในประดับตกแต่งตามแบบสถาปัตยกรรมแบบไทยผสมตะวันตก
มีพระพุทธอังคีรสเป็นพระประธาน
ภายใต้พุทธบันลังประดิษฐานพระบรมราชสรีรางคารรัชกาลที่เจ็ด
พระราชสรีรางคารสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพันนีพระบรมราชินีในรัชกาลที่เจ็ด
และพระบรมราชสรีรางคารรัชกาลที่เก้า
ในการพระราชพิธีบรมราชาพิเศษพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ
เสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดราชบพิษเพื่อทรงสักการะพระพุทธอังคีรส
และถวายราชศักระพระบรมราชสรีรางคารรัชกาลที่เจ็ด
พระราชสรีรางคารสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพันนี
และพระบรมราชสรีรางคารรัชกาลที่เก้า
หรือว่าวัดโพเป็นวัดเก่าในสมัยอายุทยา
ซึ่งรัชกาลที่หนึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้บูรณปฏิสังขรณ์ใหม่
และพระราชทานนามว่าวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาวาส
ก่อนจะถูกบูรณะครั้งใหญ่อีกครั้งในสมัยรัชกาลที่สี่
และทรงเปลี่ยนสร้อยนามพระอารามเป็น
วัดพระเชตุพลวิมลมังคลารามนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
โดยพระอารามหลวงแห่งนี้มีสิ่งสำคัญประกอบด้วย
พระอุโบสถเก่า พระวิหารพระพุทธศัยญาติ
วัดพระเชตุพลจึงถือเป็นวัดประจำรัชกาลที่หนึ่ง
และวัดประจำราชวงศ์จักรีที่สร้างขึ้นพร้อมกับการสร้างราชธานี
ด้วยเหตุนี้พระมหากษัตริย์ในราชวงศ์จักรีทุกพระองค์
เสด็จพระราชดำเนินไปทรงสการะพระพุทธเทวปฏิมากร
และถวายราชศักระพระบรมราชสรีรางคารรัชกาลที่หนึ่ง
ในพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
ก็มีรัชกาลที่หกกับที่เจ็ด
เสด็จมา ที่วัดพระเชตุพนตอน พิธีบรมราชาภิเษก
เพื่อมาถวายสการะ พระพุทธเทวปฏิมากร

สิ่งที่สำคัญก็คือว่า
รัชกาลที่สี่เนี่ย ทรงให้อัญเชิญ
พระบรมราชสรีรางคารของรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยมาบรรจุ
ที่ใต้พุทธอาฏ หรือฐานชุก ชุกชีฐานที่หนึ่ง
ที่ พระพุทธเทวปฏิมากร
เพราะฉะนั้นวัดโพเนี่ย จึงถือว่าเป็นวัด ประจำราชวงศ์จักรี

พระบรมราชสรีรังคารของพระองค์ท่าน
ในการพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ
เสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดพระเชตุพล
เพื่อทรงสักการะพระพุทธเทวปฏิมากร
บรมราชสรีรางคารรัชกาลที่หนึ่งภายในพระอุโบสถของวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม